เรามาซินเจียอยู่อีซินิหัวใช้นะฮะ
มาดูบรรยากาศของเทศกาลตรุษจีนกัน
และเรื่องของความเชื่อกันสักหน่อยนะครับ
คือหนึ่งความเชื่อที่ยึดถือปฏิบัติกันมายาวนาน
นั่นก็คือการไหว้แก้ปีชงนะฮะ
ซึ่งสามารถทำได้ทั้งก่อนวันตรุษจีนเจ็ดวัน

ถือเลิกเปลี่ยนปีก็คือตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์วันพรุ่งนี้นะฮะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราสอบถามอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลา
ได้ให้เคล็ดลับดีในการไหว้แก้ปีชง
หมอช้างเปิดเผยบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะ
ก็ตรงกับปีนักศัตริย์ขานหรือว่าปีเสือ
โดยปีที่ชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือฟัง ดีๆฮะ นี่

ตรงกับผู้ที่เกิดปีพุทธศักราชดังนี้
ขึ้นหน้าจอให้ดูเลยนะครับ

อันได้แก่ปีขานปีมะเสงปีกุล

นี่แค่เตือนให้ระวังเท่านั้นเอง

โดยสีมงคลกับปีขานธาตุน้ำก็คือสีฟ้าสีน้ำเงิน
ก็ใช้ได้ทั้งเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องประดับเสริมมงคล
เรื่องสีเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง

สำหรับวิธีเสริมดวงแก้ปีชงหมอช้างแนะนำว่าทำได้หลายวิธีนะฮะ
โดยเฉพาะปีที่ชงตรงเลยก็คือปีวอกเนี่ยนะครับ

วิธีง่ายหนึ่งจัดบ้านใหม่หรือทำออฟฟิศใหม่
ปล่อยนกปล่อยปลาโคกระบืออะไรได้หมดเลยนะฮะ
ทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญลงศพ
เพราะปีชงจะส่งผลต่อเรื่องสุขภาพ

สวดมนต์ปฏิบัติธรรมเจริญสติคิดดีทำดี

และห้าไหว้เทพเจ้าไทยสวยเอี๊ยะ
ช่วยคุ้มครองดวงชะตาบรรเทาเคาะกรรมนะครับ
สถานที่ที่คนนิยมไปไหว้แก้ปีชง

วัดมังกรกรรมลวาสอันนี้เป็นวัดที่คนไปอยู่แล้ว
ก็คือเล่งเนอร์ยี่ทั้งสาขาแรกที่เยาวราช
แล้วก็สาขาสองที่นนทบุรีนะครับ
สารเจ้าพ่อเสือย่านพระนครไปกันได้
สำหรับพิธีไหว้ง่ายเลยหมอช้างแนะนำ
ให้ไปซื้อของไหว้ตามวัดที่เขาจัดไว้ให้นี่แหละ

จนเป็นข่าวดราม่าซื้อแพงซื้ออะไรแบบนี้

ได้บุญแก้ชงได้เหมือนกันนะฮะ
สิ่งที่คนที่ชงหรือว่าคนที่ต้องระวังต้องทำเนี่
ก็คือการไปขอพรเทพเจ้านะครับ องค์หนึ่งที่เรียกว่าไทสวยเอี๊ยะ นะครับ ซึ่งปี
เป็นองค์ไทสุเอี๊ยะองค์ที่สามสิบเก้านะครับซึ่งจากทั้งหมดเนี่ยมีหกสิบองค์ถ้าถ้าให้ผมแนะนำนะครับก็คือเราไปที่ไหนเนี่ยก็ไปใช้ชุดไหว้ของเขาดีกว่านะครับ
คือส่วนมากที่ส่วนตัวที่เคยไปเองเนี่ยนะครับเขาจะมีของไหว้เนี่ยอยู่อยู่ในขายอยู่ในวัดเอาง่ายๆนะครับซึ่งมูลค่าเนี่ยบางที
ก็ประมาณร้อยหนึ่งสองร้อยอะไรแบบนี้บางที่ไม่ต้องเสียตังค์เลยก็มี
หลักสำคัญเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่ว่าของไหว้ทำให้เราดีขึ้นนะ
การที่เราเอาใจใส่ดูแลตัวเองใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท
เพราะว่าคนที่ชงเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเยอะ
เออจะราคาเครื่องเส้นไหว้เท่าไหร่ก็ได้นะ
แต่ได้บุญแก้ชงได้เหมือนกัน ทีนี้เราก็เลยไปสำรวจบรรยากาศ
เราไปเจอกับเจ๊ดวงเจ๊ดวงเนี่ยบอกว่าอุ้ยปีนี้นะ
ราคาของไหว้แก้ชงมันไม่ได้เพิ่มแพง

ปกติค่ะไม่มีแพงอะไรเลยค่ะ
ทุกอย่างมีราคาบอกลูกค้าหมดค่ะ

มาแก้ชงเยอะไหมคะ เยอะค่ะ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเริ่มมา
ของแก้

เท่าเดิมนะคะ อืมพอเราเลือกชุดแก้ชงที่เขามีชุดละร้อยอยู่แล้ว ก็กะว่าแก้ชงแบบแน่นๆ

แล้วตุ๊จีนปีนี้มีแพลนไปไหนไหว้อะไรอย่างนี้
นี่แหละค่ะไหว้พระทำบุญเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องของสีหลายคนสงสัยเรื่องนี้
เพราะบางคนบอกเชื่อเรื่องสีประจำวันโดยเฉพาะวันจันทร์แบบนี้
ใส่สีแดงเดี๋ยวสีแดงเป็นอัปมงคลหรือเปล่า
บอกว่าสีแดงเป็นสีการากินีของวันจันทร์ไง
จริงถ้านับถือตามตรุษจีนนะ
เขาบอกว่าสีแดงใส่ได้เป็นสีแห่งแสงแรกของรุ่งอรุณ

ส้มอิดก็ได้สีเหลืองทอง

หรือจะใส่สีมงคลประจำปีเสือน้ำ

ก็อาจจะเป็นสีฟ้าน้ำเงินม่วง
รวมถึงสีทองแล้วก็สีเหลืองได้ด้วยนะฮะ

สีแดงใส่มาวันนี้ไม่คิดว่าเป็นอะไรเหรอ?

หรือว่าจะมีแค่คลิปแดงแบบนั้นก็ได้